คุณผู้ชมคะในช่วงหยุดเชื้อเพื่อชาติหยุดอยู่บ้านแบบนี้นะคะ
หลายคนก็หากิจกรรมทำรดน้ำต้นไม้บ้างนะคะ
ออกกำลังกายบ้างทำอาหารบ้างเป็นแดนเซอร์บ้าง
แต่สาวคนนี้ค่ะแตงโมนิดาเก๋กว่านั้น
เธอไปทำอะไรรู้ไหมไปทำจมูกมาใหม่ค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่มันก็แอบมีคนสงสัยอยู่เล็กว่าเอ๊ะไปทำที่ไหนอะ
คลินิกเขาปิดไปหมดแล้วอะนะคะ
ซึ่งก็มีคนเข้ามาถามมาเม้นต์เยอะเลยว่า
แตงโมไปทำจมูกที่ไหนเพราะว่าตอนนี้คลินิกปิดหมด
เท่านั้นแหละค่ะก็มีคนอื่นเข้ามาตอบกลับ
ทำน้องว่าตั้งใจเข้ามาป่วนหรือเปล่า
จากนั้นคนเดิมก็เข้ามาอธิบายว่าที่อยากรู้เนี่ย
เพราะเธอเองก็อยากทำเหมือนกันแต่ว่าคลินิกมันปิดหมดเลย
เออด้านสาวแตงโมเองก็ไม่ได้เข้าไปตอบกลับประเด็นดังกล่าวนะคะ
ต้องบอกว่าแตงโมนี่เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่
ที่ทำศัลยกรรมค่อนข้างจะบ่อย
แตงโมเนี่ยไปทำหน้าที่ต่างประเทศมาหรือเปล่า

หรือไปทำที่โรงพยาบาล
เพราะว่าโรงพยาบาลเดี๋ยวนี้เขาก็มีแผนกศัลยกรรม
ใช่คือจะบอกว่าคลินิกปิดแต่โรงพยาบาลยังเปิดไง

คงไม่มีใครให้คุณหมอฮิ้วซิลิโคนมาที่บ้าน

จริงไม่มีอุปกรณ์ขนาดนั้น
เอาเป็นว่าก็ขอให้สวยปลอดภัยนะคะ

หน้าแตงโมจะหน้าใหม่ก็ไม่เป็นไร
เออก็สวยดีเป็นกำลังใจให้นะคะ